ไปดูต่อกันที่เรื่องดราม่าของหนุ่มกันกันนพัฒน์กันหน่อยค่ะตอนสมัยที่รักกันดี
ดราม่าก็ตามมาเยอะเลยค่ะ
บางคนเนี่ยด่ากันกันบอกว่ายังไม่เท่าไหร่แต่ไปลามปามถึงด่าครอบครัว
พี่สาวของกันอยากจะฟ้องร้องเอาเรื่องค่ะ
ล่าสุดเจอพระเอกหนุ่มนะคะเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ก็มีการคุยตกลงกันในครอบครัวแล้วแหละว่า
จะไม่เอาเรื่องดีกว่าหวั่นว่ามันจะบานปลายไปมากกว่านี้
แต่ลึกกันบอกเลยว่าเสียความรู้สึกมากค่ะ

ส่วนเรื่องของความรักเจ้าตัวบอกพักยาวก่อนแล้วกัน
ยังไม่อยากโฟกัสกับเรื่องนี้ค่ะ
สุดท้ายก็ตกลงกันว่าไม่เป็นไรหรอกก็ ก็ก็ เออ

คือก็ไม่อยากให้มีอะไรต่อกันที่มันวุ่นวาย

ก็โดนพาดพิงมาถึงครอบครัวถึงตัวเราเองด้วย

เดี๋ยวมันก็จะมีผลกระทบเอฟเฟคอื่นๆตามมาอีกอะ

ว่าขอโทษนะที่ได้เคยกล่าวหาครอบครัว
ถ้าขอโทษด้วยความจริงใจผมก็ผมก็เข้าใจแล้วก็โอเค
ผมก็ไม่ได้อะไรครับผมผมคิดว่าผมแข็งแรงแล้ว
แต่ว่าบางทีมันก็ยังมีแบบ

ไม่เคยคิดไม่ดีต่อใครไม่เคย

แต่ว่าเออทำไมทำไมในบางมุม
คนที่เขามองเรามาเขากลับมองในมุมนี้ของเรา
เขากลับว่าเราเขากลับว่าครอบครัวเราเนี่ย
ทุกวันนี้ก็กลับบ้านก็ นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน
โสดครับ โอเค ยังไม่พร้อมจีบใคร ยังไม่พร้อมครับ เออเอาว่าเรื่องอะไรให้อภัยกันได้ก็ไม่ต้องให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่าหลังจากนี้นะ

ใช่ช่วงนี้เยอะนะ
ท่านเลยนะทนายยังทำงานกันหนักมาก ต้องระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ